เรื่องนี้ก็มาดูความจริงในสองมุมกันบ้างด้วยเหมือนกันนะคะ
นนทบุรีค่ะเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่พ่อค้าลูกชิ้นเขาไปร้องกับทนายโป้ง
บอกว่ามีตำรวจจากสพเมืองนนท์ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบเขาให้ลงจากรถ
แล้วก็ตรวจค้นระหว่างที่ตรวจค้นเนี่ยค่ะ
เขาถูกตำรวจหกนายรุมทำร้ายจนแขนหัก
คุณผู้ชมดูภาพ จากคลิปนี้นะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้ช่วงเวลาที่ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีหกนาย
ตามข่าวเนี่ยบอกว่ามีการตบหน้าล็อกคอล็อกแขนตอนที่จับคุมตรวจค้นผู้ชายคนนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคมตอนประมาณใกล้ๆเที่ยงคืน ห้าทุ่มห้าสิบห้า เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ ผู้ที่ถูกทำร้ายอยู่ในเหตุการณ์นี้ก็คือในสหรัฐยิ่งตระกูลอายุ ยี่สิบแปด ปี
ปรากฏว่าแขนซ้ายเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะกระดูกหักต้องเข้าเฝือกดามแขนค่ะ
เขาก็เลยเนี่ยค่ะให้ข้อมูลบอกว่าวันนั้นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มามีหลานชายเป็นผู้พิการทางสมองซ้อนท้าย
จะไปซื้อลูกชิ้นที่ตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีจะเอามาขาย
ตอนกลับเนี่ยตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเรียกให้หยุด
เพื่อที่จะขอตรวจยาเสพติดก็จอดให้ความร่วมมือ
ตรวจแล้วไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายเว้นแต่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดป้ายทะเบียน
แต่ป้ายทะเบียนกับเล่มทะเบียนก็อยู่ใต้เบาะตำรวจก็ขอตรวจบัตรประชาชน
เขาบอกว่าเขาลืมไม่ได้เอาบัตรมาคิดว่าตำรวจจะปล่อยตัว
ก็เลยเดินไปขึ้นมอเตอร์ไซค์แต่ปรากฏว่ากลับถูกตำรวจลุมจับตบหน้า
ล็อกแขนและล็อกคอจับตัวเขาเนี่ยลงกับพื้นจนทำให้แขนเขาหัก
แล้วตำรวจก็เรียกกู้ภัยมานำตัวส่งโรงพยาบาลแจ้งสี่ข้อหาก็คือ
นำรถไม่ติดทะเบียนมาใช้ไม่แสดงบัตรต่อเจ้าหน้าที่
ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานขัดขวางเจ้าพนักงาน
ตามกฎหมายในการปฏิบัติการตามหน้าที่
เนี่ยค่ะคือสี่ข้อหาแล้วก็เจ็บตัวด้วยแล้วก็ถูกรุมทำร้ายด้วย
นายสหรัฐบอกว่ารู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม
เขาก็เลยไปที่ชมรมทนายความจิตอาสาที่บางใหญ่นนทบุรี
ขอให้นายเกียรติคุณต้นยางหรือทนายโป้ง
ประธานชมรมทนายความจิตอาสาช่วยเหลือเขาด้วย
ที่ที่ออกตรวจรถที่ต้องสงสัยเนี่ย
โดยเฉพาะรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
คือเขาออกตรวจเรื่องนี้เขาก็เลยเรียกตรวจค้นเบื้องต้น
แล้วพบว่าใต้เบาะรถของนายสหรัฐเนี่ย

แต่นายสหรัฐเนี่ยไม่ยอมบอกชื่อตัวเอง
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเขียนบันทึกเพื่อยึดรถจะเอาไปตรวจสอบ
นายสหรัฐไม่ยอมก็จะขึ้นรถขี่จะหนี
สุดท้ายเขาก็เลยใช้ยุทธวิธีควบคุมผู้ต้องสงสัย
ด้วยการเอาตัวลงจากรถจะใส่กุญแจมือ

ภาพที่เราเห็นมุมนั้นครั้งแรกนายสหรัฐบอกว่าเขาโดนรุมทำร้าย
แต่ในมุมตำรวจตำรวจบอกนั่นเขาขัดขืน
ก็เลยชุนละมุนและก็แขนหัก
ตำรวจก็เลยยุติการจับกลุ่มแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
มีค่ารักษา สามพัน บาทตำรวจเป็นคนจ่าย
ไปดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

แล้วถ่ายไปแล้ว ครับครับครับ เป็นหลักฐาน
มุมของภาพเดียวกันเนี่ยนะนี่คือภาพจากกล้องติดหน้าอกตำรวจ
มุมเดียวกันนายสหรัฐบอกว่า
คิดว่าตำรวจจะให้เขากลับเขาก็ขึ้นรถ
แล้วตำรวจก็มากระชากเขาลง
แล้วก็เกิดการทำร้ายกันจนเขาแขนหัก
แต่ในมุมตำรวจก็คือว่านายสหรัฐจะหนี
เขาก็เลยต้องจับกลุ่มล็อกตัว

ก็นำไปสู่ที่ทำให้เกิดอาการแขนหัก
เนี่ยค่ะสองมุมก็คงจะต้องมีการต่อสู้กันนะคะ
ล่าสุดวันนี้นายสหรัฐพร้อมด้วยนายเกียรติคุณ
คือทนายโป้งไปที่สพเมืองนนทบุรี

ร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าหน้าที่
ดังกล่าวว่ากระทำเกินกว่าเหตุแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ